คุณผู้ชมย้อนไปในช่วงเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยทางกกตครับมีมติแจกใบส้ม
ให้กับอดีตผู้สมัครสอสอเขตแปดเชียงใหม่ครับนายสุรพลเกียรติชายากร
แต่ว่าล่าสุดสารอุทธรณ์สั่งกรกตชดใช้ค่าเสียหายกว่า หกสิบสอง ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้ในขีดเส้นใต้กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
ครับขอบคุณครับคุณดอมครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณดอมยกมาเนี่ย มันจะเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่
ของกกตที่ไม่เคยเกิดมาก่อนครับ เพราะว่า
จากการที่ไปออกใบส้ม หมายถึงว่าตัดสินเข้าสภาไม่ได้
ไม่ต้องประกาศผล คุณสุรพล เขาก็เสียหาย

ฟ้องศาล ศาลชั้นต้น ตัดสินให้คุณสุรพลชนะกกตแพ้
กรกตก็ยื่นอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ตัดสินมาเมื่อวาน
เห็นด้วยกับศาลชั้นต้น คือให้คุณสุรพลเป็นฝ่ายชนะคดี
ทางฝ่ายกกตก็ต้องต้องจ่ายตังค์ เดิมเนี่ยเกือบเจ็ดสิบล้าน
ลดลงมาห้าสิบกว่าล้านบวกดอกเบี้ยเข้าไปตัวเลขจะอยู่ประมาณหกสิบสองล้าน
เรื่องที่คุณสุรพลเจอก็คือเจอเรื่องจิ๊บจ้อยอะครับ ก็คือ
เอาเงินสองพัน ไปทำบุญ แล้วก็กลายเป็นว่าเงินสอง

กกตก็ตัดสิน แล้วก็เป็นปัญหาอย่างที่ว่าก็คือในที่สุดศาลอุทธรณ์
ศาลอุทธรณ์ตัดสินเห็นด้วยกับศาลชั้นต้น ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย
ถ้านับถึงตอนนี้ประมาณหกสิบสองล้าน กกต.ก็บอกว่าขอ ดูสำนวนคัดสำเนาสำนวนคำตัดสินมาก่อน

ถ้าสารดีกาเห็นด้วยกับสารชั้นต้น

นับกันเข้าไปจนกว่าจะถึงวันที่ต้องจ่ายเงิน
เรื่องที่ยกมาว่านี้ไม่ได้ว่าอะไรกกตหรอกครับ
แต่มันมีคำถาม ที่ตามมาก็คือว่า
เงินหกสิบสองล้านบาท

หรือว่ากกตจะจ่ายเงินกันเอง

รองวิศนุเครืองามเคยยกตัวอย่างว่า
เหมือนสำนักงานตำรวจถูกฟ้อง

สำนักงานตำรวจต้องออกเงิน

ไปทำให้เขาถูกฟ้องนั้นปฏิบัติหน้าที่

โดยกกตทั้งเจ็ดคนไม่ต้องรับผิดชอบ
แต่ว่าอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรเนี่ย
ซึ่งเป็นอดีตกกตเก่า

เรื่องนี้ ควรจะไล่บี้ ไล่เบี้ยประชุมสภาประจำการ
ไปถึงการปฏิบัติหน้าที่การพิจารณาของกกตด้วย มีนาคม
ว่าพิจารณาบนพื้นฐานอะไรที่หละหลวม
แล้วทำให้ศาล ตัดสิน ว่า การบังคับ บัญชาดังนั้น ก็
คุณสุรพล เป็นฝ่ายชนะคดี ราชการ
แล้วถ้าไล่บี้ไล่เบี้ยกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย
ควรไหม ที่กกตเจ็ดคนจะหารหาร
เอาหกสิบกว่าล้านหารเจ็ด

สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา
พอเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีเสียง
ซุ่มเสียงจากคนในกรกตว่า
เอ้าถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้
กรกตก็จะไม่กล้าใช้อำนาจ
เพราะว่าเดี๋ยวไปใช้อำนาจ
แล้วถูกฟ้องแล้วแพ้คดีอีก

บอกว่านี่เป็นการเตือน
ให้เป็นอุทหรณ์กับกรกตว่า
การใช้อำนาจต้องระมัดระวัง

ไม่งั้นก็จะเจออย่างนี้อีก
เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยมีหรอกครับ
ที่ผู้สมัครจะฟ้องกรกต.

แล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาติดตามข่าวนี้

เขาฝากเงินไปทำบุญสองพัน
มันเป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดต้องตัดสิทธิ์

เรื่องนี้เนี่ยมันมาพร้อมกัน
กับข่าวของคุณกรุงศรีวิไล
ที่ฝากเงินไปช่วยงานแต่งเขา
แต่ของกรุงเนี่ยเขาเจอใบเหลือง

เขาก็กลับเข้าสภามาได้ใหม่
แต่ของคุณสุรพลเกียรติทวีชัยการเนี่ย

แปลว่าสี่ปีที่ผ่านมาเขาเสียสิทธิ์

สิ่งที่ควรจะวิเคราะห์กันก็คือว่า
ช่วงหลังการเลือกตั้งปีหกสอง
มีสอสอหลายคนนะฮะมาบอกผมให้เป็นข่าวออกข่าวด้วย
ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ใช้เงิน ซื้อเสียงหนักหนาที่สุด
สอสอหลายคนเป็นสอสอหลายสมัย
บอกว่าตั้งแต่สมัครผู้แทนมา ไม่เคยมีครั้งไหน
ที่ซื้อเสียงกันหนักหนาเท่ากับการเลือกตั้งปีหกสอง
เราฟังอย่างนี้ เราก็นึกว่าเดี๋ยวเถอะ
จะมี การสอบสวนมีการร้องเรียนมีการสอบสวน
แล้วผลจะต้องออกมาว่า
จะมีคนนั้นเจอใบแดงจะมีคนนั้นเจอใบเหลือง
เพราะว่าข่าวมันออกมาในลักษณะว่าเป็นการทุจริต
การเลือกตั้งที่หนักหนาที่สุด
นี่ผ่านมาแล้วสามปีกว่าจะครบเทอม
เดือนมีนานี้แล้วจะครบสี่ปี

มีการทุจริตการเลือกตั้งมากมาย

ไปลงโทษได้เฉพาะคนที่เขาจ่ายเงิน สองพัน สองพัน บาท
ไปทำบุญแล้วกลายเป็นเรื่อง
อย่างคุณสุรพลเกียรติทวีชัยการเขตแปดเชียงใหม่

สิ่งที่กกตจะต้องทบทวนการทำงานใหม่

อย่าเอาเฉพาะปลาซิวปลาสร้อย
แต่ปลาโจรตัวใหญ่หนีรอดหมด
ไอ้ที่เขาซื้อเสียงกันโครมโครมใครก็รู้

แต่ไปดักได้เอาเฉพาะคนที่ฝากเงินทำบุญ
คนที่ฝากเงินช่วยแต่งงาน
แล้ว แล้วไหนล่ะครับที่บอกว่า
เป็นรัฐมนูลที่ป้องกัน ไม่ให้คนโกงเข้าสภา
ไหนล่ะครับที่บอกว่าพรบเลือกตั้ง

เป็นการป้องกันไม่ให้คนทุจริตเข้ามาอยู่วงการเมือง
เพราะถ้าทุจริตซื้อเสียงมาก็ต้องมากรอบโกย
ตักตวงมาถอนทุนหนักเข้าไปอีก

เรื่องของคุณสุรพลเกียรติทวีชัยการคราวนี้

ทั้งเจ็ดคนจะต้องนั่งลงและทบทวน

ทำไมไปจัดการกับคนที่ซื้อเสียงกันหนัก

อย่างที่สอสอเขามาบ่นกันเนี่ย

กลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขามองว่า

หมดสิทธิ์สมัครผู้แทนถูกลงโทษ

หลังจากนี้ไป กรกตเขาคงยื่นดีกา
เพื่อสู้กันต่อในชั้นดีกา
แล้วถ้าสมมุติว่าชั้นดีกาเห็นด้วยกับชั้นอุทธรณ์และชั้นต้น

ต้องจ่ายเงินให้เขาหกสิบสองล้าน

สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นคราวหน้า
กกตต้องทบทวนบทบาทใหม่
กรกตต้องเรียนรู้ใหม่ว่า
การหาพยานหลักฐานเอาคนโกงจริงๆทุจริตจริงๆ

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ